ฮายอาภาพรนครสวรรค์
และที่สำคัญมีโชคลาภมาฝากด้วย

ผู้ชม โชว์ทำไมไข่ต้มล่า

ได้โชว์เปล่าเออหิวข้าวหรือเปล่า
โชว์ไข่ไปมามีการหยอดซอสลงไปด้วย

ถ้วยนั้นเป็นไข่ต้มขาวแจงแวง

ต้มที่ราดซอสแล้วให้มันขึ้นตัวเลข มันก็เป็นศิลปะ

เห็นชัดก็คือเลขแปดไปเลย

ถ้าเห็นตามภาพ หัวมันขาดอยู่นะ
อ้าวยังไงเดี๋ยวแจ๊กกะลีนเห็นเป็นเลขอะไรแจ๊กกะลีน

เอาแล้วแต่ที่ชาวเน็ตเขาคอมเมนต์มา

งานนี้แม่ฮายก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่กองสลากเพื่อไป
ตอรี่เลยจ้าเพราะคุณแม่ฮายเนี่ยเชื่อว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเนี่ยเขามาให้โชคแล้ว
ขนาดหยอดซอสที่ไข่ยังกลายเป็นเลขแปดขนาดนั้นคุณผู้ชม
เออและไหนวันนี้เป็นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะ
เมื่อคืนคุณแม่ฮายของดิฉันก็เลยจัดเรื่องราวตัวเลขมงคล
ให้แบบเต็มคาราเบลอีก
เพราะว่ายังได้โพสต์คลิปที่ตัวเองแล้วก็คุณแม่แล้วก็พี่อำพรแหวนเพชรนะคะ
เดินทางไปไหว้พระขอพรที่วัดเขาธรรมเทียมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
พร้อมกับทำการหยิบเซียมซียักษ์กับคุณแม่
โดยคุณแม่ของพี่ฮายค่ะหยิบได้เลขสอง

หนึ่งครั้งที่สองก็ได้เลขหนึ่งเหมือนกัน

มันรวมกันมันก็คือสองหนึ่งหนึ่งถูกต้องพี่แจ๊ค
อยังค่ะยังไม่หมดคลิปเรื่องราวตัวเลขของพี่ฮายยังไม่หมดนะคะ
เพราะว่าท้ายคลิปพี่ฮายเนี่ยยังได้มีการจุดทูปตัวเลขอีกด้วย
แม่ชิลมากอะพูดไปจุดไปอะ

ก็คือจุดทูบแล้วมันก็เป็นเลขวนเวียนกันนะคุณผู้ชม
ก็มีอีกอันหนึ่งก็หกเจ็ดสามใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมอีกอันนึงเนี่ยนะได้หกเจ็ด
ทูบก้านแรกอันแรกนะหนึ่งสองหนึ่ง ค่ะ
ส่วนอันถัดมาได้หกเจ็ดสามตามหน้าจอเลย

ก็คือมันสลับกันสองหนึ่งหนึ่งหรือจะเป็น
หรือสองหนึ่งเป็นสองสองสองเป็นสี่ไม่เกี่ยวละ
รักยมไทยรัฐกระซิบดังมากเลยนะ เออ มีความแบบว่า เออ

หรือว่าพี่มนต์สิทธิ์ค่ำซอย
ไม่เคยพลาดอวดเรื่องราวตัวเลขค่ะ
แกเนี่ยชอบอวดมากเลยโดยเฉพาะเรื่องตัวเลข

อันนั้นเขาไม่ใช่แอปพลิเคชันทำผมแหว่งลงไปนั้นใช่ไหม

ไม่พลาดโชว์อวดเรื่องราวตัวเลข
แกบอกว่าเออนะเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์บอกตัวเลขที่ชอบเอาไว้

แต่ที่สำคัญสถิติงวดที่แล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน

งวดที่แล้วถูกจวดเหมือนกัน
เป้าตรงเป๊ะเลย
แต่งวดนี้นะคะก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันก็แล้วกัน